และความประทับใจต่อไปที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปชม
และยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่เขารัก

ไปชมพร้อมกันครับ

ทำงานหาเงินไม่ได้ก็ไปเที่ยวเตะสำเรเทเมา
บ้านช่องไม่ค่อยกลับไม่สนใจว่าแม่จะเป็นห่วงหรือเปล่า
จนกระทั่งแม่ผมกลายเป็นคนพิการ
ผมก็กลับใจเลิกเที่ยวเลิกกินเหล้า

และที่สำคัญผมต้องดูแลแม่
ให้แม่อยู่กับผมให้นานที่สุด

สิ่งที่ไม่เคยทำเลยผมกลับมาทำ

เช้ามามันต้องอาศัยรถไปทำงานเข้างานแปดโมง

เสียจะให้เชื่อมชิ้นงานร้อยสองร้อยมั่ง
ผมรับทำงานทุกอย่าง ใครจ้างมาไหนผมก็ไป

เพื่อจะได้ผ่าตัดสมองแม่แล้วก็ต้องส่งน้องเรียนให้จบ
แล้วหนูก็มาช่วยพี่บอยก็ไปรับจ้างส่งน้ำแข็งจ้ะ
ต้องตื่นแต่ตีห้าแล้วประมาณเจ็ดโมงเช้าก็รีบแต่งตัวไปโรงเรียน
ต่อมาผมได้แต่งงานแฟนผมอยู่ไทย

พอมีครอบครัวค่าใช้จ่ายมากขึ้น

เขาช่วยเหลือแม่ช่วยเหลือน้อง

ทุกวันนี้มีคนก็ชมบอยมันดีนะ
แต่เด็กบางคนนะมันไม่สนใจแม่มันหรอก

อยภูมิใจและปลื้มใจตัวเองไหม

เห็นหน้าแม่เห็นหน้าลูกผมก็หายแล้วครับ ใจเด็กที่มันแบบมันเกเรมากแล้วมันไม่ทำอะไรเลยสักอย่างในบ้าน
คุณผู้ชม

ตั้งแต่ตอกไข่แล้วก็ ตีไข่ค่ะ
ไข่มึงยังตอบไม่เป็นเลยบอย

ก็หนูก็บอกให้พี่หนูต่อไข่ลงไปแล้วก็ตี
เขาเขาก็ตีอยู่อย่างนั้นจนฟองขึ้นจนกระทะควันขึ้น

แล้วก็ทีนี้เขาก็เอาลงไปแล้วเขาก็ยังไม่กลับมาทีนี้
กลับมาก็เกียมเลย เพราะควันมันออกเลย

แล้วก็ยังไงต่อลูกแล้วมีสอนทำอะไรอีก
หุงข้าวเป็นไหม หุงข้าวไม่เป็น
หุงหม้อไฟฟ้านี่นะ ครับไม่เป็นครับ

เขาบอกว่าถ้าข้าวแข็งต้องใส่น้ำประมาณนี้นะ

ถ้าน้ำน้อยไปอะข้าวไปแข็งกินไม่ได้ เออ

ครั้งแรกเป็นไง แข็งกินไม่ได้

บอยทั้งทำกับข้าวให้แม่

ใจว่าเออบอยไปกลับโบสถ์ได้แล้วมันดีนะ

คนอื่นมาก็บอกเฮ้ยอะไร
ไอ้บอยมันดีนะเลี้ยงแม่มัน

แม่ครับเมื่อก่อนที่ผมเคยว่าเคยเถียงเคยไม่สนใจแม่

แม่ให้อภัยผมครับ
นี้ผมรู้ว่าผมต้องพักความฝันของผมไว้ก่อน
ต้องทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวให้ดีที่สุด
ก็เมื่อก่อนก็ทำงานทุกอย่างครับภายในบ้าน
ทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไป
ถ้ามีงานคือออกแล้วก็หาเลี้ยงให้ครอบครัว
เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วครับที่ผมเกิดอุบัติเหตุครับ

เลยแกงปลาทอง

หลุดมือก็ไปตีที่ท้องล่วงรถ
ตอนนั้นหมอบอกว่าคนไข้ลำไส้แตก
ก็คือหมอก็ยังไม่รับรองนะว่าเขาจะรอดออกมาไหม
แต่ก็เหมือนว่าเขาบอกดีร่างกายยังคือว่ายังแข็งแรง

ตอนนี้น้องบีนเขากลายเป็นเสาหลักแทนผมแล้ว
แต่ตื่นเช้ามาผมก็ล้างหน้าแปรงฟัน

ผมทำนาที่เป็นของที่บ้าน
นาเช่าครับเช่าเขามาทำ
ถึงเวลาย่ำเชือกแล้วผมก็ต้องไปย่ำเชือกครับ
อย่างงานรับจ้าง ผมก็ไปขอเขาทำ
มาแผ่กล้าในนามีไม่ค่อยบ่อย

ผมก็เดินหางานครับ
ไปหาแถวบ้านที่คนรู้จักครับ

ผมต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว
จากที่ว่าเคยเราเคยรับผิดชอบชีวิตเขา
กลับกลายเป็นเขามารับผิดชอบชีวิตเรา

บอกไม่เหนื่อยอะแม่ทำงานมันก็ต้องเหนื่อยธรรมดา
บีเขาก็จะทำตัวเหมือนแบบไม่อ่อนแอ
ภูมิใจค่ะ
เองเป็นลูกตาตามไม่ขาดกระเป๋าเขาอยู่ก็เอง

เขาก็จะได้ยินเสียงคนพูดมา
พ่อก็พูดกลับบางคืนก็ไม่ได้นอนเลยครับ
ผมกลัวพ่อใหญ่เหงาผมก็เลยเข้าไปชวนเขาคุยครับ
ชวนเขาคุยแต่เขาคุยไม่รู้เรื่องครับ

เวลาเห็นเพื่อนเดินผ่านใส่ชุดนักเรียนผมก็อยากไปครับ

ผมก็สู้ครับในแบบของผมเอง
ผมรักพ่อกับแม่มากเท่าชีวิตเลยครับ

ผมไม่อยากให้น้องโตมาเป็นแบบผมครับ
อยากให้น้องเรียนหนังสือผมจะเป็นคนส่งน้องเรียนเองครับ

แม่ท้องใหญ่แล้วครับแล้วแม่ก็ทำงานไม่ได้

เพราะว่าแม่ก็ท้องน้องแล้วก็คือท้องแก่จัดแล้ว
ก็เลยทำให้พ่อต้องทำงานหนักเพียงคนเดียว
ก็เลยถึงกับต้องลาออกจากโรงเรียน
ถามหน่อยลูกว่าหนูตัดสินใจอยู่นานไหมคิดอยู่นานไหม

แม่ต่อไปนี้บีมจะไม่ไปโรงเรียนแล้วนะ
จะออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อทำงาน

เสียดายนะครับแต่เรื่องที่บ้านมันต้องสำคัญกว่าอยู่แล้วครับ
มีเงินเข้าบ้านได้อีกสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี

ครอบครัวก็ต้องมาเกิดวิกฤต

อันแรกเลยที่หนูไปรับจ้างคืออะไร?

แล้วก็มาช่วยพ่อย่ำเทือกที่นาครับ

หมายถึงต้นย่าขึ้นย่าเศษย่าอะไรอย่างนี้

ที่มันเหนียวเห็นแล้วในป่าข้าวโพดมันก็จะขึ้น
เห็นบอกว่าทำไปเคยฟันแล้วเป็นลมด้วยเหรอลูก เคยครับเกือบเป็นลมเลยครับ
มันเป็นยังไง มันร้อนมากเลยครับร้อนมากจนแบบผมจะไม่ทนไม่ไหวแล้วผมจะ นั่งพักก่อนครับแต่ผ
ผมนั่งพักได้ไม่นานหรอกผมก็กลัวเจ้าของเขาจะบ่นเอาผมก็ต้องรีบ
ลุกขึ้นมาทำต่อครับกลัวทำไม่คุ้มค่าแรงที่เขาจ้างด้วย
กลัวเขาบ่นแล้วเขาจะไม่จ้างเราอีกอะครับ
ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับและเด็กวัยของเขาเนี่ย

แต่เขาก็คิดว่าเขาไม่คุ้มค่าแรงที่

เขามีจิตเหนือสำนึกที่ดีด้วย
ปัญหามากมายมันรุมเร้าชีวิตครอบครัวของผม
ปัญหาที่หนักที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องหนี้สิน
ครอบครัวของผมติดหนี้สินอยู่ร่วมห้าแสนบาท

รถที่ใช้ในการขนมะพร้าวไปชนกับเขา

เราก็ไม่มีตังค์เราก็ต้องได้ไปยืมกู้หนี้ยืมสินเขามา
ทุกวันนี้ต้องหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยรายวัน

ถ้าไม่มีใจเขาเราก็กลัวเขาจะมาทำร้ายลูกกลัวเขาจะมา
ปัญหาที่หนักในชีวิตของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ

แล้วน้องผมยังมาล้มป่วยเป็นโรคผิวสัมผัส

แล้วก็เป็นตุ่มใสๆค่ะ

สายแตกปุ๊บมันก็จะเป็นแผลลามที่มือค่ะ
อาการมันหนักมากจนมือที่แบบว่าจะจับช้อนกินข้าว

ก็ให้พี่ชายป้อนครับ
พอเริ่มดีขึ้นเขาก็โกหกว่า
จะไปดูแลรุ่นน้องช่วยอาจารย์
เขาก็มีรายการกีฬายกน้ำหนักอะค่ะ
เขาอัดฉีดให้เหรียญละห้าร้อยค่ะเหรียญทอง

หนูก็ไปแข่งแล้วก็สรุปว่าได้สามเหรียญทองค่ะ
ก็เอาเหรียญมาอวดพี่บอยค่ะแต่เขาก็ไม่สนใจค่ะ
เพราะว่าเขาโกรธค่ะว่าที่หนูโกหกเขา
แม่ก็เลยบอกว่าน้องไปแข่งเอาตังค์มาใช้หนี้ช่วย

ผมยังมียายครับผมมีหน้าที่แบบดูแลยาย
ซักเสื้อผ้าให้ยายด้วยครับอาบน้ำให้ยาย
แล้วก็ทำกับข้าวให้แกกินครับ
เวลากลับมาบ้านก็ไปรับซื้อมะพร้าว
ตามสวนตามอะไรเขาตรงไหนที่มีมะพร้าว

ซึ่งโคนประมาณครึ่งขา

นึกถึงแม่นึกถึงครอบครัวที่อยู่ข้างหน้า
ก็สู้เต็มที่ไม่มีถอยครับ บอย ครับ

ก็รู้เพราะว่าแม่เอาเงินให้เขาครับเพื่อมาซ่อมรถตอนนั้นครับ
ก็เลยมีความคิดที่ว่าคงต้องหยุดช่วยแม่แล้ว

เกือบจะหยุดเรียนเหมือนกันตอนแรก
ครับผมก็คิดว่าจะไปต่อหรือ
ว่าจะหางานทำแบบมาใช้หนี้ช่วยแม่อย่างนี้ครับ
เขามาปรึกษายังไงแม่วันนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะหยุดเรียน
เขาบอกว่าเขาจะหยุดเรียน
เราก็จะช่วยหาเงินมาใช้หนี้ค่ะ
จะไปหาทำงานอะไรก็ได้ที่ได้เงินมา
เราก็เลยบอกว่าแม่สู้มาขนาดนี้แล้ว
ยังไงก็เรียนเธอเรียนให้จบ

แล้วก็หวังอะไรไว้ในที่สุดของชีวิตเลยลูก
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งครับจะมาใช้หนี้ให้แม่
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากเป็นครูครับ
เดี๋ยวผมจะหาเลี้ยงแม่เองเนี่ยครับผม
เห็นบอกว่าบอยเนี่ยตอนที่ไปหามะพงมะพร้าวเนี่ย

ครับ แล้วอย่างขึ้นต้นขึ้นมะพงมะพร้าวอย่างนี้ล่ะลูก

พี่เห็นในตอนที่ตกลงไปในลมอะ
หนูตอนที่ล้มลุกคุกคลานบอยคิดอะไรบ้างในหัว
ผมก็คิดในใจว่าเออเพราะมะพร้าวนี่แหละ
ถึงแม่ถึงได้ส่งเรียนมาจบปตรีอย่างนี้ครับ
เหนื่อยได้แต่ว่าห้ามท้อเพราะว่าแม่รออยู่นะครับ

เสียใจ
ปรบมือให้กับความกระตันยูของลูกทุกคน
เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีจริงนะครับ
พี่เอขอเป็นกำลังใจให้ลูกทุกคนได้มีพลัง
สู้เพื่อครอบครัวแบบนี้ตลอดไป
เอาใจช่วยนะครับ
ยังยังมีอีก

ที่ครอบครัวต้องมาช่วยกันตอบคำถาม
ทำภารกิจเพื่อพิชิตเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาท
และพลาดไม่ได้กับช่วงใหม่แกะกล่อง
กุญแจต่อชีวิตจะสนุกจะลุ้นจะมันแค่ไหน
พลาดไม่ได้ช่วงหน้าครับ
ผมมีความสนุกและลุ้นกันทุกวินาที

น

ที่จะมาแจกแจกแจกแล้วก็แจกโบนัส
ตู้ที่สองจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท